บ้านที่หาดใหญ่สงขลาสุดทนเลยนะ
ออกมารวมตัวกันร้องทุกข์กับสื่อเลยนะ

เมียตำรวจระดับรองภูมิกับอวดเบงคมคู
เอาขยะมาปลาแถวบ้านเอาขวดเบียร์มาปลา
แล้วก็เนี่ยคุณอะไรเนี่ยมีอะไรต่างนานา

ชาวบ้านเอาออกมาร้องเรียนนะครับ
คุณผู้ชมฮะมีหลายคลิปมากนะ
ที่เขาถ่ายกันได้ทั้งกลางวันและกลางคืน

บอกว่ามีภรรยาของตำรวจระดับรองภูมิกับ
ในจังหวัดยะลาเนี่ยคุณโอ้โหชอบก่อพฤติกรรมอะไรบ้างล่ะคุณนี่
เศษอาหารปลาขวดเบียร์ปลาก้อนหิน
ช่วงกลางดึกกลางดื่นหาเรื่องทะเลาะวิวาส

ตะโกนด่าชาวบ้านชาวช่องด้วยถ้อยคำหยาบคาย

ชาวบ้านเขาบอกเขาไม่ไหวจะทนแล้วอะค่ะ
มาตรงมาเตะอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านบอกโหบางคนต้องย้ายหนีออกไป

นะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ซอยเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
พบกลางซอยมีเศษอาหาร
ขวดน้ำถุงพลาสติกเศษกระดาษกระจายเกลือเลย

โดยชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะพี่สมจิต

ก่อนหน้านี้ยังไม่กั้นสังกษีเอาไว้

เป็นภรรยาของตำรวจระดับรองภูมิกับ

เธอก็เคยเตือนแล้วนะว่าอย่าทิ้งแบบนี้
เดี๋ยวหนูมันจะมากินเดี๋ยวหนูมันจะเข้าบ้านคนอื่นเขา
แต่ทีนี้นะฮะฝั่งนู้นนะไม่พูดอะไรทำเป็นเงียบ
กระทั่งวันรุ่งขึ้นก็ออกมายืนด่าที่หน้าบ้านด่ายาบคาย
ก่อนที่วันต่อมาจะมีการทิ้งเศษขยะและปลาขวดเบียร์
เข้ามาในซอยเฉยเลยอย่างที่เห็นในคลิปบางคลิปเนี่ย
อกจากนี้ยังมีการมาพูดขู่นะ

ที่ผ่านมาสามีของผู้หญิงที่ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นตำรวจก็รับรู้มาโดยตลอด
เคยออกมาห้ามภรรยาตัวเองเพียงครั้งเดียวเอง
ครั้งอื่นไม่เห็นจะห้ามเลยนะครับ
แล้วก็มันมาเลย ใช่มันมาแล้วก็ ก็มันด่า อืมก็ดึงเข้ามา ว่าไงบ้าง

ปวดเบ่งแล้วก็ก็จิกหัวน้องเขาแล้วพี่เข้าไปห้าม
สามีเขาเคยออกมาห้ามอยู่ครั้งเดียว
ก็บอกว่าให้เข้าบ้านค่ะ
คุณคือ ทำไมถ้าเกิดสามีเป็นผู้กำกับใหญ่ ครับ
แล้วจะทำอะไรก็ได้มันก็ไม่ใช่ไงคะ
คุณผู้ชมฮะเราไล่คลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อย
เพราะชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะฮะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคม
ตอนตีสามกลางดึกกลางดื่นเลยนะ
นางสาวโบคนก่อเหตุเอาเศษกิ่งไม้ใบไม้โยนเข้ามาในซอย
นี่ต่อมาช่วงเที่ยงกลางวันแสกทำเหมือนเดิมเลยครับ
โยนอะไรแบบนี้เข้ามาในซอยมีไหมฮะ

แล้วก็ช่วงบ่ายสองก็ทิ้งเศษขยะเป็นกระดาษ
โปรยลงมาจากระเบียงชั้นสองนี่เตะเตะกิ่งไม้ที่มาคืน
อันนี้โปรยอันนี้โปรยนะฮะช่วงเกือบห้าโมงเย็น
คุณผู้ชมอันนี้พีคเหมือนกันทำไมรู้ไหมฮะ
เดินดุยเข้ามาเขย่า อะไร เขย่า เขย่าขวดสเปรย์ปะ
สีสเปรย์ เอามาพ่นใส่เนี่ยทั้งผนังทั้งสังกะสีตรงนี้ โอ้ย
เป็นถ้อยคำหยาบคายพ่นไปพ่นมาเนี่ย
เดี๋ยวมีเด็กเดินมาดูด้วยนะคุณ
มีเด็กเดินมาดูเขาบอกว่าผู้ใหญ่เขาทำอะไรกัน
พ่นด่ากันแบบนี้ตัวแดงแป๊ดเลยอยู่ตรงผนัง
ต่อมาช่วงเที่ยงคืนเศษวันที่ สิบสอง มีนาคม
นางสาวโบเนี่ยนี่ตอนพ่นเนี่ยคุณพ่นนี่นานหน่อยนะ
เรามีภาพตรงผนังไหมไม่มีใช่ไหมฮะ
ถ้ามีก็ต้องเซ็นเซอร์คำไว้หน่อย
คำหยาบนะ คำหยาบทั้งนั้นเลยนะครับต่อมาช่วงเที่ยงคืนเศษ
วันที่สิบสองมีนาคมเอาจอบมาขุดดินหน้าปากซอย
ทำเป็นหลุมไว้คุณกะจะดักคน
โดยมีคนในซอยกำลังยืนต่อว่านางสาวโบ
นางสาวโบไม่สนใจเลยเพราะคนในบ้านในซอยเนี่ย

ทีนี้มีการพูดจาท้าทายด่าหยาบคาย
จริงคลิปนี้มีเสียงเป็นเสียงด่ากัน แต่เราต้องเซ็นเซอร์ นะฮะ
วัยรุ่นในซอยก็เดินเข้าไปช่วยห้ามห้ามการทะเลาะวิวาดกัน
นี่เดี๋ยวดูนะผู้ชายคนหนึ่งจะมาคอยดึงห้ามคอยอะไรไว้เนี่ย
คอยกันไว้เนี่ย นี่นางสาวโบนะจะบุกเข้ามาในซอยแล้ว ค่ะ

คุณผู้ชมฮะขณะที่ลูกชายลูกสาวก็มาพานางสาวโบเนี่ย
กลับไปที่บ้านนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านอีกคนหนึ่งก็คือนายสุรินบอกว่าตอนที่ผู้ก่อเหตุ
อยู่ปีแรกก็ไม่มีปัญหานะพอเข้าปีที่สองก็เริ่มก่อเรื่อง
เอาอาหารมาทิ้งในซอยเอาเศษอาหารมาทิ้งขุดดินเป็นแอ่ง
แล้วก็เปิดให้น้ำท่วมขังจนกลายเป็นโครน
คนในซอยขับรถเข้ามาเศษอาหารก็ติดที่ล้อ
ไอ้โครนก็เลอะเทอะที่รถนะครับ
พอเข้าบ้านก็สกปรกก็เลยไปต่อว่านางสาวโบเหมือนกัน
นางสาวโบตอบว่าอะไรรู้ไหมไม่กลัวหรอกผัวฉันเป็นตำรวจ
เขาไม่ยอมรับเขาปล่อยน้ำข้างบ้าน
ปล่อยน้ำลงมาคือขังขังบนถนนทางเข้า
เอาเราเอารถเข้าบ้านเนี่ยมันสกปรก มีไอ้ที่โคลนติดล้อเข้าไป
เขาก็ต่อว่าเขาคือเขาไม่ยอมรับความผิดอะ
คือเขาเขาด่าเลยเขาพูดว่าเขาไม่กลัว
เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวใครทั้งนั้นเพราะผัวเขาเป็นตำรวจ
แต่ก่อนดีดีกันอยู่นะดีอยู่
คือตัวเขาเองเขาสร้างปัญหาเอง

คนรอบข้างเขาขนาดคนเดินผ่านหน้าบ้านเขายังด่าเลย
ขนาดแค่คนผ่านหน้าบ้านเขาก็ด่าด่า
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเดินไปถามฝั่งนั้นเลยนะ
หลานของเธอไปมีปัญหาอะไร
มาเสียงดังเลยคว่างขวดมาใส่ด้วย
แล้วพอบอกว่าไม่กลัวหรอกผัวเป็นตำรวจ

ว่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะเอาจุดสามแปดหรือเอาเก้ามมเลือกมาเลยเลือกมาเลย
คนที่เขาอยู่ใกล้แถวนั้นเขาบอกว่า

ไม่กล้าพูดด้วยนะคะว่าอยากให้ตำรวจ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงเรื่องอิทธิพงอิทธิพลอะไร

มาช่วยจัดการหน่อยอยู่ด้วยแบบนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
ยุคนนี้แต่มึงทำแบบนี้มันไม่ได้เบ่งอย่างแรงเลยนี่ สามีก็ไม่ค่อยได้เจอนะ อึดอัดมากเลย
เพราะว่ามาช่วงนี้มันสกปรกเกินอะ มีกางเกงในบางทีมันก่อนผ้าอนามัยอ้าวเราก็เอ่ยพยายามแล้วว่านะกดไว้ว่าไม่ต้องพูดแล้ว โอ้ยนี่เพื่อนบ้านก็ต้องอดทนนะ
เพราะเพื่อนบ้านเมื่อกี้บอกไงว่าทางฝั่งของคุณโบ
เบ่งอย่างแรงเลยนี่ทีนี้นักข่าวของเราพยายามถาม
ถามไปที่สามีของคุณโบที่บอกว่าเป็นรองผู้กำกับ

เป็นเรื่องส่วนตัว

แล้วจะอยู่กันยังไงคือมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วเนอ

ใช่คือถ้าเกิดว่าเรื่องส่วนตัวมันจะไม่กระทบกับคนอื่น
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแน่นอนค่ะ

ถ้าฝั่งทางด้านของ นางสาวโบนะ

ที่มีพฤติกรรมของกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เนี่ย

จะได้ฟังความทั้งสองด้านให้มันชัดเจนไปเลยนะครับ